ดูอีกเหตุนะฮะเป็นอุทาหรณ์ขับรถตามหลังรถส่งของ
และสิ่งที่มันปลิวมามันคืออะไรคุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะฮะ โอ้โห
โอ้โห ชิ้นใหญ่เลยนะฮะปลิวมามองเห็นชัดแต่ก็ไม่รู้จะหักหลบกันยังไง
มันไม่ทันนะข้างมันก็มีรถใหญ่อยู่คุณสุดสกุล
คุณคิดดูสิมันเป็นแผ่นเหล็กนะฮะนี่แหละครับแผ่นเหล็กขนาดใหญ่นะฮะ
คุณคิดอีกทีว่าถ้ามันทะลุกระจกรถเรา ทะลุเข้ามา
คนขับมีสิทธิ์เจ็บหนักหรือเสียชีวิตได้ทันที

คลิปนี้เผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลเราตรวจสอบให้แล้วนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าของเมื่อวานนี้เองนะครับ

เมื่อสักครู่เหตุการณ์คุณก็แถวถนนพระรามสองใช่ไหม

เจ้าของรถกระบะคันเสียหายคันที่ติดกล้องนี้นะฮะ
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนเขาขับมาถึงตรงจุดเกิดเหตุ
เห็นกับตามันมีแผ่นอะไรปลิวออกมาจากรถคันหน้า

มันกระแทกกระจกหน้ารถอย่างจัง
เพราะดีมันไม่ทะลุเข้ามา
เขาได้แต่ประคองรถเอาไว้ได้
ไม่เสียหลักไม่เกิดอุบัติเหตุนะฮะ
ส่วนรถคู่กรณีเป็นรถกระบะดัดแปลงครับ
ใส่ลูกกรงเหล็กสำหรับส่งน้ำดื่ม
ก็ไม่ได้หยุดรถมารับผิดชอบแต่อย่างใดฮะ
ทางผู้เสียหายเองก็ขับรถตามไปบอก

ก่อนจะโทรเรียกประกันมารับผิดชอบนะครับ

มันเป็นแผ่นวางรองขวดน้ำดื่มคุณมีขนาดตั้งหนึ่งเมตรนะฮะ
แผ่นนี้นะฮะจริงอาจจะต้องมีการยิงหมุดยึดไว้
แต่คาดว่าไอ้หมุดมันอาจจะหลุดนะฮะมันเลยปลิวออกมา
แล้วก็มาใส่รถคันข้างหลังได้โอ้อันตรายน่ากลัวนะฮะ
คือปกติเวลาที่เขาเอารถคันนี้ไปส่งน้ำ
เขาจะวางขวดน้ำไงแล้วมันก็จะทับแผ่นนี้
แต่ทีนี้พอมันไม่ได้วางทับปุ๊บแล้วพอมันปลิวมาแบบนี้

แต่ถึงไม่มีขวดน้ำคุณก็ต้องยึดหมุดเอาไว้
แต่ว่าถ้าคุณจะยกออกอะไรคุณก็ต้องดัดแปลงอะไรให้ดี
และการดัดแปลงต้องเป็นไปตามข้อกฎหมายด้วยนะครับ